คุณผู้ชมคะตามให้ต่อค่ะคดีอดีตภูมิกับโจ้พร้อมพวกรวมเจ็ดคนนะคะ
ทรมานผู้ต้องหาจนเสียชีวิตที่โรงพักนครสวรรค์นะคะ
คนใหม่แล้วมาทำหน้าที่แทนเจ็ดนายนะคะ
แทนเจ็ดคนที่ถูกดำเนินคดีมีข้อมูลเพิ่ม
เกี่ยวกับคนที่ปล่อยคลิปต้นเรื่องและมันมีผู้ที่เคยตกเป็นเหยื่อ
ตำรวจชุดปรับรามยาเสพติดชุดศูนย์ห้าของจังหวัดนครสวรรค์มาให้ข้อมูลเพิ่ม
แต่คนที่เคยตกเป็นเหยื่อเขาให้ข้อมูลในลักษณะที่ว่า
เขาเคยตกเป็นเหยื่อตั้งแต่ก่อนที่ภูมิกับโจ้มารับตำแหน่งด้วยซ้ำนะ
มันเคยมีประเด็นเรื่องของการรีดไถเงินอะไรแบบนี้เคยมีประเด็นมาก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำ
ภูมิกับโจ้รับตำแหน่งปีหกสามใช่ไหมคะคนที่ให้ข้อมูลกับเราบอกว่า
เคยโดนกันตั้งแต่นู่นปีหกหนึ่งปีอะไรนู่นทีมข่าวของเราไปคุยมานะคะ
เราส่งคุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเราไปคุยกับลุงแสนนามสมมุติค่ะ
เป็นชาวบ้านในพื้นที่เคยตกเป็นเหยื่อตำรวจปราบปรามยาเสพติดชุดศูนย์ห้าที่นครสวรรค์
ลุงแสนบอกว่าช่วงเย็นวันที่ห้าสิงหาคมไปซื้อยาบ้าสามสิบสี่เม็ด มาให้คนงานรับเหมาก่อสร้าง
ตอนที่กำลังรอกินข้าวกันอยู่เนี่ยตำรวจนอกเครื่องแบบเจ็ดนายมาจับลุงถึงในบ้าน
แต่ประเด็นคือลุงก็ทำผิดอะไรนะก็ไปซื้อยาบ้านะ แต่ลุงบอกว่าลุงคุ้นหน้าตำรวจสองนายคือร้อยตำรวจโทธรณินมาศวรรณาและดาบตำรวจสุภากรนิ่มชื่น ครับ
ก็คือสองในเจ็ดที่เป็นผู้ต้องหาไปแล้วตอนนี้ค่ะแต่ลุงบอกว่าคนอื่นจำไม่ได้ว่าเป็นใคร
แต่ประเด็นคือโอ้โหมาหิ้วลุงลุงใช้คำนี้นะมาหิ้วลุงถึงบ้านแล้วก็เอาของกลางไปด้วยไปห้องเชือดคือบ้านกาแฟที่สภ.เมืองนครสวรรค์
ลุงถูกตำรวจจับใส่กุญแจมือ เรียกเงินห้าหมื่นบาท แลกกับการไม่ถูกดำเนินคดี ลุงบอกว่าลุงไม่มีเงิน ขอเถอะ
แต่ตำรวจชุดนี้ไม่ยอม ให้ลุงบอกว่าเดี๋ยวจะไปนอนอีกห้องนึงนะอีกคืนนึงเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวตำรวจจะส่งข้าวส่งน้ำให้กิน
ทีนี้ช่วงเที่ยง วันที่หกสิงหาคมลุงก็ให้ภรรยาไปยืมเงินนะคะไปหยิบยืมเงินและเอามาให้รองหัวหน้าชุดและต่อรองว่าจาก ห้าหมื่น ลดเหลือ สี่หมื่น ได้ไหม หัว
หน้าชุดก็บอกว่างั้นรีบจ่ายมาจะได้จบ ภรรยาก็เลยจ่าย จ่ายไปสี่หมื่นแลกกับอิสรภาพของคุณลุงอะค่ะ ครับ
ตอนนั้นนะคะคุณลุงได้พูดอะไรหรือบอกเขาไหม

เขาบอกว่า ผมถามว่าเสีย มากเท่าไหร่เสีย มันต้องเยอะหน่อย
อันนี้เขาก็พูดไปแบบสักห้าหมื่นไงเรียก
ผมว่าโอ้โหผมจะไปเอามาที่ไหน ไม่มีตังค์ ไม่ต้องพูดมาก
อย่างนี้ตอนนี้มันมันหกโมงพอดีเนอะไปถึงหกโมง
ลุงก็เลยบอกว่าโอ้โหพอเห็นข่าวอดีตภูมิกับโจ้กับลูกน้อง
ก่อเหตุทำร้ายนายมาวินจนเสียชีวิตเนี่ยนะลุงก็เลยย้อนกลับไปวันนั้น
บอกว่าถ้าวันนั้นลุงไม่จ่ายเงินลุงอาจจะโดนทำร้ายจนเสียชีวิตไปแล้วก็ได้
ยังดีวันนั้นลุงไม่ได้ขัดขืนยอมจ่ายเงินไป
ก็เลยไม่ได้ถูกซ้อมทรมานไม่ได้โดนขู่แต่ประเด็นก็คือลุงก็ทำผิดกฎหมายนะคะ
ตามขั้นตอนของกฎหมายลุงอ้างว่าคือลุงจ่ายเงินให้
และลุงแสนก็บอกว่าย้อนไปปี สองพันห้า
หลานชายลุงก็เคยโดนตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติดชุดศูนย์ห้าเรียกเงิน สี่หมื่น บาทเหมือนกันไปจ่ายเงินที่บ้านกาแฟกันมาแล้วแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะคือก่อนที่ผู้กำกับโจ้มารับ
ตำแหน่งนะคะทีมข่าวไปคุยกับเหยื่ออีกรายนึง
เหยื่อรายนี้บอกว่าเคยถูกตำรวจชุดปรับรามยาเสพติด
สพเมืองนครสวรรค์จับกลุ่มคดียาเสพติดสามครั้ง
แต่ไม่ใช่ชุดของผู้กำกับโจ้นี่ค่ะเขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
ครั้งแรกถูกจับที่บ้านคดียาเสพติดเมื่อสิ้นเดือนพฤษภาคม
แต่ปีนี้แหละปีหกสี่นี่แหละ ถูกเรียกเงินสองหมื่นบาท
เพื่อแลกกับการหลุดคดีแล้วก็ปล่อยตัวออกมา
ครั้งที่สอง แปดกรกฎาคมปีเดียวกันถูกจับคดียาเสพติด
ถูกเรียกเงินห้าหมื่นบาทต่อรองเหลือสามหมื่นบาท
กับการหลุดคดีครั้งที่สามกลางเดือนสิงหาคม
ถูกจับคดียาเสพติดแต่ครั้งนี้ไม่ได้เสพ
และตำรวจไม่เจอของกลางแต่ถูกคมขู่ว่าให้รับไปเถอะ
ไม่อย่างนั้นจะถูกแจ้งข้อหาครอบครองยาเสพติดแล้วก็ถูกส่งตัวดำเนินคดี
ตัวเองก็ยอมรับว่ามีประวัติเรื่องของยาเสพติดอยู่แล้ว
ทำให้ไม่มีทางต่อสู้ก็เลยต้องจ่ายเงินไปห้าหมื่น
ครับ ดังนั้นรวมรวมแล้วจ่ายเงินไปเป็นแสนนะคะ
สามครั้งที่จ่ายเงินให้กับตำรวจไป
มาถึงเขาก็มาจับที่บ้านครับ มากับน่าไม่ใช่ตำรวจนะครับ
มาคล้ายพวกสาย แล้วเขาก็มาแล้วก็เอาตัวไว้ครับ
ทันทีที่มาถึงนะคะเขาแจ้งว่ายังไง ไม่แจ้งมาถึงก็มาจับเลย อืม
ถึงแล้วก็เขาก็ให้ติดต่อญาติ ว่าเรียกเงินเท่าไหร่ครับ
เขาเอาตัวพี่ไปที่ไหนยังไงคะ ที่หน้าสพกองใต้ครับ อืม
ด้านหลัง กองบังคับการใช่ไหม ข้างหน้าครับไม่ใช่ครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ทนายเดชากิติวิทยานันต์นะครับ
ประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์เนี่ยซึ่งตอนที่มีคลิปอดีตภูมิกับโจ้หลุดออกมาเนี่ย
ถูกพาดพิงกล่าวหาประมาณว่าเอ๊ะทำไมได้คลิปมาก่อนถึงไม่เปิดเผยคลิป
แล้วมีการจะไปเรียกเงินอะไรจากอดีตภูมิกับโจ้หรือเปล่า
ซึ่งทนายเดชาแจ้งความไปแล้วนะครับทนายเดชาวันนี้บอกกับเรานะครับ
บอกว่าเรื่องตำรวจชั้นผู้น้อย ที่ทนายสิทธาบอกว่าเป็นคนเอาคลิปมาให้ทนายสิทธาเนี่ย
เชื่อว่าจริงแล้วเนี่ยไม่มีนะ
เพราะถ้ามีคงมีการเปิดเผยไปนานแล้วคงส่งรายชื่อให้กับทางตำรวจไปแล้ว
คดีนี้ก็จับผู้ต้องหาได้ทั้งหมดไม่จำเป็นต้องปิดบังตำรวจชั้นผู้น้อยที่ให้คลิป
ซึ่งทนายเดชาบอกว่าชุดสืบสวนตรวจสอบข้อมูลแล้วพบว่า
ตำรวจที่เข้ารหัสเพื่อไปดูภาพวงจรปิดเป็นตำรวจยศพันตำรวจเอก
แล้วมีการส่งคลิปไปให้บุคคลอื่นในการเปิดเผย ยืนยันว่าไม่ใช่ตำรวจชั้นผู้น้อย
ก็ทนายสิทธาเขาบอกว่าตำรวจชั้นผู้น้อยแล้วก็เพื่อความปลอดภัยอะไรก็ว่ากันไป
แต่เท่าที่ผมทราบสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขารู้หมดแล้ว
ว่าใครเนี่ยเป็นคนเอาคงเอาคลิปอะไรมาให้ทนายสิทธาเนี่ยนะครับ
มันไม่ใช่ตำรวจชั้นผู้น้อยมันน่าจะเป็นตำรวจระดับยศพันตำรวจโทนะครับ
นะเพราะฉะนั้นการที่เขาเรียกทนายสิทธาไปสอบก็คือติดสำนวนไว้แค่นั้นน่ะ
ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะครับแล้วก็ฝากทนายสิทธาว่าไม่ต้องกลัวหรอกครับ
ตำรวจชั้นผู้น้อยถ้ามีจริงนะ มันปลอดภัยอยู่แล้วเพราะผู้ต้องหาติดคุกมาแล้ว
ทำไมพี่เดชาถึงไม่ปล่อยคลิปทันทีที่ได้มาที่ได้คลิปมา
ซึ่งมันก็ไม่ได้ห่างไกลจากตัวของทนายสิทธาสักเท่าไหร่
เวลาใกล้เคียงกันเราเราหนึ่งเราไม่รู้ว่าจริงหรือเท็จ
เอาคลิปส่งมาผมเป็นคนมีชื่อเสียงแต่

ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
บอกว่าคดีนี้เป็นเรื่องยากนะครับ

เพราะว่าทางพบตรเอง

ผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการด้วยต้องส่งสำนวนไปปปชด้วย
แล้วย้ายมาฝากขังที่เรือนจำกลางคลองเปรมกรุงเทพ
มีการโอนคดีให้กองปราบนะฮะเพราะฉะนั้นเชื่อว่า

เขาส่งมาว่า คือ ภูมิกับโจ้เนี่ยกับพวกเนี่ยกระทำผิดโดยมีหลักฐานเป็นกล้องภาพจากกล้องวงจรปิด นะซึ่งคนทั้งประเทศก็เห็นว่าการ
ทำแบบไหน นะประเด็นที่สองก็คือว่ามีคำพิพากษาศาลฎีกา ยืนยัน
อยู่แล้วว่าพฤติกรรมของของโจ้กับพวกเนี่ย
ในการเจตนาฆ่า ซึ่งมีโทษประหารชีวิตอยู่แล้ว
สองประเด็นนี้คือมันก็หลักฐานชัด
แล้วก็มีคำพิพากษาสารฎีการองรับอยู่แล้ว
ประเด็นที่สามก็คือไอ้ที่บอกว่าตำรวจจะช่วยกันไหม
คดีนี้เป็นคดีที่ประชาชนเห็นทั้งประเทศจากภาพวงจรปิด
นะทีนี้เนี่ยผมมองว่าตรงเนี้ย
มันจะไม่มีใครกล้าช่วยอยู่แล้ว

ก็พูดในลักษณะที่ว่าไม่น่าจะมีใครกล้าช่วย
ไม่น่าจะเป็นอดีตภูมิกับโจ้ตัวปลอม
เพราะว่าเข้าไปในเรือนจำจะต้องมีการตรวจสอบอย่างละเอียดอะไรแบบนี้
ทีนี้ค่ะเดี๋ยวจะมีตำรวจชุดใหม่มาแล้วนะ
คุณผู้ชมเจ็ดนายนะคะจะมาทำหน้าที่แทน
ของอดีตภูมิกับโจ้ที่ถูกดำเนินคดี
อันนี้คือภาพบ้านกาแฟก็ยังมีเชือกกั้นอยู่แบบนี้ปิดเงียบไม่ให้ใครเข้าออกนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกนรงศักดิ์พรมทารองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์
รักษาราชการแทนผู้กำกับสพเมืองนครสวรรค์

ชุดปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดของสภ.เมืองนครสวรรค์นะคะจะมาทำหน้าที่แทนชุดเดิมนะคะ
ก็จะมีทั้งหมดเจ็ดนายเพราะว่ามีเจ็ดคนถูกดำเนินคดีไปใช่ไหมคะ
ก็ชุดที่มีตำแหน่งเป็นตำรวจระดับสารวัตรหนึ่งนายปรับมาตรการขั้นตอนการปฏิบัติงานใหม่หมดค่ะ
จะปรับใหม่หมดเลยจะต้องโปร่งใสตรวจสอบได้ค่ะ
แล้วก็เน้นย้ำว่าชุดศูนย์ห้าทีมใหม่ที่จะมาทำหน้าที่เร็วนี้เนี่ย
ก็เป็นหน่วยสำคัญในการปรับปรามยาเสพติดและจะไม่เกิดเรื่องแบบเดิมซ้ำขึ้นอีก
นี่นะคะอยากจะให้ชาวนครสวรรค์มั่นใจการทำงานของตำรวจ
ยืนยันว่าจะโปร่งใสและตรวจสอบได้ ส่วนบรรยากาศที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์ ครับ
วันนี้ก็มีตำรวจจากกองบังคับการปราบรามมาประชุมติดตามความคืบหน้าทางคดี
ของอดีตภูมิกับโจ้พร้อมพวกเนี่ยนะคะประเด็นคือจะต้องหาหลักฐานเพิ่ม
แต่บรรยากาศก็ยังเงียบเหงาเพราะว่าทางแก๊งของอดีตภูมิกับโจ้เขามา
เรือนจำกลางคลองเปรมแล้วตั้งแต่ เมื่อวานนะคะ ครับ อ่า คือเรื่องนี้เนี่ยก็ทำให้ตำรวจถูกมอง
ไปในภาพลบเนี่ยนะฮะแต่ว่าอีกมุมนึงเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าตำรวจที่เขาตั้งใจปฏิบัติหน้าที่